มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเกี่ยวข้องกับไทยรัฐโดยตรงเลยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอเป็นแม่ม่ายลูกติดมาสองคน
แล้วก็ไปอยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งก็มีลูกติดมาหนึ่งคนนะคะ
เขาอยู่กินกันมาสี่ปีไม่เคยมีอะไรที่ขุนคล่องหมองใจกัน
อยู่มาวันหนึ่งค่ะฝ่ายชายหายออกไปจากบ้านเป็นวันนะคะ
โดยที่ไม่ติดต่อฝ่ายหญิงมาเลยทีนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยใจหนึ่งก็เป็นห่วง
ใจหนึ่งก็ตั้งคำถามเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ
ว่าเธอมีอะไรกับฉันหรือเปล่าทำไมเธอหายไปไม่บอกไม่กล่าวแบบนี้
สุดท้ายเกิดอาการน้อยใจนะคะเอามีดจับตัวเองเป็นตัวประกัน
ใช้มีดจ่อคอตัวเองค่ะแล้วจะกระโดดสะพาน
แต่ประเด็นที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับไทยรัฐก็คือสามีของคุณผู้หญิงคนนี้
เป็นแฟนข่าวของไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์ของเรานะคะก็เลยต้องการให้คุณภาคภูมิเนี่ย
เป็นสื่อกลางเป็นสะพานเป็นกาวใจในการไปคุยกับสามี
ไปถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คุณผู้ชมขยายความเพิ่มเติม
ไปดูจังหวะที่เธอพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็มีคนไปไกล่เกลี่ยค่ะ
ถอยไปก่อนถอยไปก่อนให้นายจ้างคุย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พยายามให้เขาหันมาด้านนี้ให้ได้ แล้วคนที่จะคว้าก็ไปอยู่ฝั่งโน้นลองโทรถามเทศบาล เดี๋ยวคุยนายจ้างใจเย็นครับ เขียนจดหมายใบเดียวที่ไว้ไว้ ว่าอยากเจอคุณภาคภูมิอยากเจอคุณภาค เดี๋ยวเดี๋ยวให้โทรคุย

นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
พยายามไปเกลี้ยกล่อมให้เธอแบบใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยพูดค่อยจากัน
หลังจากที่ไปชาร์จตัวมาได้เมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
เธอพูดตลอดเลยนะว่าอยากเจอคุณภาคภูมิอยากเจอคุณภาคภูมิ
คุณภาคภูมิเป็นความหวังที่จะไปพูดคุยกับสามี
หาคำตอบมาให้ว่าสามีเนี่ยในใจเขาคิดอะไรทำไมถึงหายหน้าหายตาไปแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณวันวิสาอายุสามสิบสี่ปี
แล้วจุดเกิดเหตุก็คือบนสะพานลอยแยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมเราแฟมภาพให้นะคะ
จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่สักประมาณสามทุ่มครึ่งของคืนวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปชาร์จตัวได้แล้วเนี่ยคุณวันวิสาเธอบอกว่าเครียดปัญหาชีวิต
เพราะสามีเอาเงินเก็บแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วทิ้งเธอกับลูกอีกสองคนไว้นะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมคุณผู้ชมเชื่อไหม
ขนาดว่าเอาลูกมาเกลี้ยกล่อมเอาเจ้าของร้านอาหารที่คุณวันวิสาทำงานอยู่มาเกลี้ยกล่อม
เธอก็ไม่ได้ใจเย็นลงเลยนะคะ
สุดท้ายเธอก็บอกว่าเธอต้องการพบกับคุณภาคภูมิ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปพบจนกระทั่งเธอใจเย็นลง
แล้วก็พาเธอมาสงบสติอารมณ์แบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวคุณวันวิสาไปที่โรงพักไปพูดคุยกัน
จังหวะที่ไปพูดคุยกันที่โรงพักคุณวันวิสาเธอก็ยืนยันว่าต้องการพบคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์
ทีนี้นายจ้างที่เธอทำงานอยู่ทำไงค่ะ
ตกลงว่าจะพาเธอมาพบคุณภาคภูมิที่นี่เลยที่สถานีของเรานั่นแหละค่ะ
ไทยรัฐทีวีคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มครึ่งคืนวันที่สามสิบสิงหาคม

ตอนมาเนี่ยไม่เจอคุณภาคภูมินะคะแต่เอาล่ะนักข่าวของเราก็พยายามที่จะเป็นสื่อกลางให้
โทรศัพท์ไปหาคุณภาคภูมินี่คุณผู้ชมดูนะคะจังหวะที่มีการพูดคุยโทรศัพท์กัน
สรุปแล้วคุณวันวิสาได้คุยกับคุณภาคภูมิผ่านทางโทรศัพท์
แล้วคุณภาคภูมิเองก็รับปากว่าจะเป็นสื่อกลางให้
เพราะฉะนั้นวิธีการของคุณภาคภูมิคือเอาล่ะ
เมื่อคืนของวันที่สามสิบสิงหาคมไม่ได้เจอใช่ไหม
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นมาเจอกันช่วงบ่าย
ที่สุดแล้วคุณวันวิสากับคุณภาคภูมินี่ค่ะ
ได้เจอกันนะคะช่วงบ่ายของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเมื่อวานนี้นะคะ
คุณภาคภูมิก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ

หลังจากที่คุณวันวิสาเธอได้มีโอกาสคุยกับคุณภาคภูมิแล้วนี่ค่ะ

คุณภาคภูมิก็พยายามพูดคุยปลอบประโลมนะคะ
แล้วจังหวะนั้นเธอก็พรั่งพรูสิ่งที่อึดอัดอัดอั้นตันใจ
ว่าสามีของเธอก็คือชื่อว่านายเลอพงเชื้อนุ่นอายุห้าสิบปี
หายหน้าโดยไม่บอกไม่กล่าว
ในใจหนึ่งก็วิตกกังวลเป็นห่วงว่าสามีอาจจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
หรือใจหนึ่งก็ตั้งคำถามว่าเออถ้าเกิดว่าคุณมีใครใหม่แล้วเนี่ย
อย่างน้อยขอให้บอกกันแบบตรงไปตรงมา
ไม่ใช่ว่าหายหน้ากันไปเฉยแบบนี้
เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ
แล้วมาวันนี้ตั้งใจจะมาหาคุณภาคภูมิ
เพราะสามีเป็นแฟนข่าวคุณภาคภูมิ
ติดตามข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์ไทยรัฐทีวีมาโดยตลอด
แล้วก็หวังว่าคุณภาคภูมิจะเป็นสื่อกลาง
ให้เธอได้พบกับสามีนะคะ
เธอเล่าต่อเธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
อยู่กินกันมาสี่ปีต่างฝ่ายต่างมีลูกติด
สามีมีลูกมาหนึ่งคนเรียนจบแล้ว
แล้วก็ลูกอยู่กับครอบครัวฝั่งอดีตภรรยา
ที่บ้านที่เพชรบูรณ์ส่วนตัวเธอมีลูกติดสองคน
ผู้หญิงอายุสิบสามปีกับผู้ชายอายุสิบปี
แล้วเธอกับสามีเนี่ยก็คือที่ชื่อว่าเลอพงเนี่ยนะคะ
อยู่กินด้วยกันที่ปากเกร็ดนนทบุรี

เธอเล่าต่อนี่ค่ะคุณภาคภูมิพยายามปลอบใจนะคะ
เธอเล่าต่อบอกว่าช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
สามีแต่งตัวขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงาน
ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าค่ะหลังเลิกงาน
นี่แหละเป็นประเด็นตรงนี้สามีไม่กลับบ้าน
แล้วเธอก็ไม่สามารถติดต่อได้โทรศัพท์โทรไปก็ปิดเครื่อง
เธอตัดสินใจติดต่อไปที่เพื่อนร่วมงานสามี
เพื่อนร่วมงานสามีบอกว่า
สามีของเธอก็คือเลอพงศ์มาทำงานตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปก็ไม่เห็นกลับมาที่ทำงานอีกเลย
ทีนี้คุณผู้ชมก็เห็นว่าคุณวันวิสาทุกข์ร้อนใจเพื่อนร่วมงานของสามี
ก็ช่วยกันไปค้นโต๊ะทำงานของสามีของเธอ
แล้วไปพบว่าคุณเลอพงศ์เนี่ยทิ้งจดหมายที่เขียนด้วยลายมือไว้หนึ่ง
ฉบับ ข้อความทำนองที่ว่าคือสรุปใจความดังนี้นะคะ
ข้อความในจดหมายน้อยนั้นบอกว่า
ต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่
การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะมีผลกระทบกับหลายคน
แต่ก็เป็นทางที่เขาเลือกแล้วในข้อความเขียนไว้แบบนี้นะคะ
คุณวันวิสาก็เลยเอาล่ะวิงวอนสามีผ่านทาง
คุณภาคภูมิบอกว่าถ้าเกิดว่าสามีดูไทยรัฐทีวีอยู่นะคะ
เชื่อเหลือเกินว่าสามีต้องดูก็ขอให้ติดต่อกลับมา
ถ้าไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆขอแค่ให้พูดกันขอแค่ให้คุยกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เอาเหรอโอเค อยากให้ป๊ากลับมามาคุยกันก่อน ถ้ามันไปต่อไม่ได้หรือติดขัด
ตรงไหนวันอยากให้พี่มาพูดด้วยตัวของพี่เองไม่อยากให้ทิ้งไว้เพียงแค่กระดาษใบเดียว วันเป็นห่วงพี่เป็นห่วงมากมาก
เป็นห่วงจนถึงนาทีสุดท้าย จนมันมืดมันต้องตัดสินใจ
ทำในสิ่งที่มันก็ไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำ
ก็อยากให้พี่กลับมา
คุณวันวิสาอายุสามสิบสี่คุณเลอพงสามีที่หายไปอายุห้าสิบนะคะ
ก็เลยบอกว่าพี่พี่ช่วยมาคุยมาบอกกล่าวกันตรง
ไม่ใช่ว่าทิ้งจดหมายน้อยใบเดียวทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า

เอาล่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าคนที่เป็นห่วงคุณวันวิสามากที่สุดก็คือแม่
แม่ของคุณวันวิสาเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีเลยนะคะ
อยู่เป็นเพื่อนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวลูกสาวจะคิดสั้นอีก
แล้วคุณแม่ก็บอกนะเออมันก็แปลกนะ
เพราะคุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกเขยก็คือคุณเลอพงศ์เนี่ย
เอาใจใส่ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี
ดูแลทั้งลูกสาวแล้วก็หลานด้วย
เป็นลูกติดฝั่งคุณวันวิสาแต่ก็ดูแลนะคะ

ส่วนตัวเนี่ยคุณแม่บอกว่าอยากให้ลูกเขยมาพูดคุยกัน

อย่าหายหน้าหายตาไปแบบนี้อะไรขุนคล่องหมองใจพูดจาแบบตรงไปตรงมา
หวังว่าจะได้ดูไทยรัฐทีวีอยู่แล้วก็ไปเคลียร์กันซะ
เราดีใจที่เราได้เป็นสื่อกลางในการประสานกาวใจให้กับคนทั้งคู่แล้วกัน
มีอะไรก็พูดคุยกันนะคะ